บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะวันนี้เจอกับเชอรี่และก็ใบตองเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ คืออะไรอย่ามามอง เออเดี๋ยวเมื่อครู่เห็น ที่เพิ่มเติมคือ ลูกไม้
นึกถึงสองสี่เก้าเก้าอันตภัณฑ์ของเมือง ทำไมอะ?
บอกว่าเป็นเมียเราต้องอดทน แต่เนี่ยไม่ใช่อะไร
คือเจเป็นแฟนเมย์ต้องอดทน

ว่าสารพัดข่าวเลยทีเดียวตอนนี้นะคะ
ส่วนนักฟุตบอลทีมชาติอย่างเจชนะทิพย
จะรับไหวอีกหรือเปล่าติดตามกันเลยค่ะ
ต้องบอกได้เลยว่าเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
สำหรับเมย์กับเจเออเอาจริง
ต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่าเขารำคาญใจหรือเปล่านะ

แล้วเรื่องอายุเขากับเมย์ก็ห่างกันตั้งสิบสองปี
หลายคนก็จับตามองความสัมพันธ์ว่าจะไปรอดไม่รอด
อีกทั้งจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ว่า
เป็นนักกีฬาพอมีความรักแล้วมันจะรุ่งหรือร่วง
ตากันวันต่อวันจับตาวันต่อวันจริงนะคะก็
แล้วอย่างจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าจะเป็นยังไง

กับนักข่าวที่เขาเองก็ไม่คุ้นชินเหมือนกัน

ลครับ อย่างเมย์เคยบอกว่าเป็นแฟนเมย์ต้องอดทนหน่อยนะ รู้สึกไงบ้าง?

ครับก็มันก็เป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้
แต่คือผมก็แคร์เฉพาะคนที่ผมรักอะไรอย่างนี้
ก็มีความสุขครับก็ลงรูปมันก็เหมือนคู่อื่น
ที่ทุกคนทำมันก็มันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้
ก็มีคนเกลียดอะไรอย่างนี้ก็ธรรมดาครับก็
ก็ความรักมันก็เป็นความรักของคนสองคนอะไรอย่างนี้
ใครจะพูดไงมันก็เขามีสิทธิ์พูดอะไรอย่างนี้
แต่ก็แบบให้กำลังใจกันดีกว่า

ใช่ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับชีวิตพวกเราอะไรอย่างนี้

ขอบคุณมากที่เขาชื่นชอบในตัวผมและตัวแฟนผมอะไรอย่างนี้
ก็ส่วนคนที่ไม่ชอบครับก็

เพราะว่าคุณอาจจะโดนเกลียดบ้างก็ได้

เราสิ่งแบบคิดดีทำดีอะไรอย่างนี้ผมก็

เป็นหน้าที่หลักของผมก็คือการเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามทำผลงานให้ดีอะไรอย่างนี้ครับ

ก็เหมือนให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไร
ทั้งที่เขาบอกว่าก็ไม่อึดอัดแต่รำคาญ

ขอขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะ

แต่เขารู้สึกรำคาญใจเฉย
ที่แบบต้องถูกจับตามองตลอดเวลา
ไม่รักก็ไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจ

เป็นแฟนเมย์ต้องอดทน เป็นแฟนเมย์ต้องอดทนนะฮะ
เจชนะทิพย์ก็นี่แหละมาเปิดใจรัว
แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมนายทวารทีมชาติไทยอย่างตองกวิน สงสัยจะไม่ชินแบบหนักมากๆนะ คนนี้หายเลยอะเพราะอุตส่าห์โผล่มาร่วมชมการเตรียมการจับไปรษณียบัตรทายผลแชมป์บอลยูโรกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อวานนี้วันเดียว เออ คนนี้หนักกว่า
กับน้องสาวคนสนิทอย่างมะนาวสอนศิลป์เป๊ะๆเลยนะคุณเวลาเดียวกัน ก็อาศัยความไวของฝีเท้า

ทันทีที่เขาจะขอสัมภาษณ์ขอสไลด์ตัวเลยดีกว่า

ให้เป็นคนตอบคำถามสื่อเองดีกว่า
ก็ไปฟังกันสิว่ามะนาวจะว่ายังไง

ถ้ามีโอกาสเจอถ้าว่างตรงกันแล้ว

อะไรอย่างเงี้ย อะไรอีกคะที่เราแบบไม่มอบสถานะมันใกล้
ก็หนูว่าต่างคนต่างมีหน้าที่
การทำงานอะไรอย่างนี้ก็ต่างคนต่างทำงานไปก่อน
แล้วเราก็เหมือนแบบให้กำลังใจกันไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
พูดคุยกันไปให้กำลังใจกันไปก่อน นะก็ยังใช้แบบสไตล์เดิมนะ เป็นพี่ชายคนสนิทยังไม่เรียก ว่าแฟน เออไปเลยค่ะ มะนาว ตอบไปก่อน นะ ค่ะ กวินทำท่านี้ฟุบออกนอกกรอบไปเลย ออกนอกกรอบประตู ไปเลยจ้า เออบาย พุ่งแรงมากพุ่งหลาวมากตามสไตล์ของตองกวิน